เอาไปสามลูกเลยอร้อย

ปรากฏว่าพอพัสดุมา

เปิดกล่องพัสดุดูต่อหน้าต่อตา

ทุเรียนที่ทางญาติบอกว่าส่งมาสามลูก

ทีนี้ก็ต้องไล่สอบถามจากเจ้าหน้าที่
พัสดุตรงนี้ว่ามันเป็นมายังไง
และอีกอย่างนะที่ผู้หญิงคนที่รับพัสดุนี้
เขาสงสัยคือกล่องมันดูเหมือนชำรุด
ก็เหมือนกับว่ามันมีการเปิดออกแล้วหรือเปล่า
ใช่เหมือนแกะออกแล้วหรือเปล่า
คือผู้สื่อข่าวของเราได้รับการร้องเรียน
จากนางสาวขนำพรพิมจันท

อยู่ที่หมู่ห้าตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรีนะครับ
บอกว่าเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ได้รับพัสดุจากบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง
ซึ่งจริงแล้วทางญาติได้ส่งทุเรียนมาให้
จากจังหวัดชุมพรทุเรียนอร้อยอร่อย
เอามาชิมเอามาแกะกินกันสามลูก

แต่ปรากฏว่าถึงเวลารับของ
กลับพบว่าตัวกล่องที่พนักงานเอามาส่ง

เธอก็เลยเปิดกล่องดูต่อหน้าพนักงานส่งของเลย
พบว่าภายในมีทุเรียนแค่สองลูก
หายไปไหนหนึ่งลูกหนึ่งลูกนะฮะ
เมื่อเธอโทรศัพท์ติดต่อไปสอบถามพนักงานที่คลังสินค้า
พนักงานคลังสินค้าก็ปัด

แล้วก็ไม่รับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับทีนี้ครับนางสาวขนำพร
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้คือญาติได้โทรมา

และเมื่อมาถึงเวลารับของพัสดุมาส่งถึงหน้าบ้าน
สภาพกล่องมันไม่ปกติมีร่องรอยฉีกขาด
ก็เลยถามพนักงานที่มาส่งเนี่ย
รู้ไหมว่ากล่องมันมีร่องรอยแบบนี้

พนักงานบอกแบบนี้เหมือนกันบอกว่าทราบครับ
ผมรู้เลยว่ามันมีรอยเจาะด้านข้างตั้งแต่ต้นทางแล้ว
แล้วผมก็เอาสก๊อตเทปติดให้
แต่ผมไม่ทราบว่าด้านในมันเป็นอะไร
ทีนี้ฮะตัวของคุณขนำพร
ก็เลยเปิดกล่องออกมาดูแล้วก็ยืนยันว่า
นี่ญาติส่งมาให้สามลูกหายไปหนึ่งลูก

พนักงานต้นทางเอาไปหรือเปล่านะครับ

แจ้งความไว้ที่สพบวินอำเภอศรีราชานะครับ
แล้วก็เข้าไปยังบริเวณที่ของบริษัทขนส่งดังกล่าวนั้น

ก็พบภาพเมื่อกี้เลยว่ากล่องถูกเปิดด้านข้างมาอยู่แล้ว
ก่อนจะมาถึงศูนย์กระจายสินค้าที่สาขาบ่อวิน
และพนักงานที่ศูนย์กระจายสินค้าสาขาบ่อวิน
ก็นำสก๊อตเทปมาติดให้จริง
อย่างที่พนักงานส่งของเขาเล่าให้ฟังนะครับ

ใช้บริการขนส่งของเอกชนให้ตรวจสอบสินค้า

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเสียความรู้สึกแบบเธอนะฮะ
บอกว่าแม้จะเป็นทุเรียนก็ตามราคาไม่กี่ร้อยก็ตาม

แต่ถ้าเป็นของแพงอาจจะศูนย์หายหรือถูกขโมยไป
ตอนนี้อยากจะรู้ว่าบริษัทขนส่งเอกชน
จะรับผิดชอบอย่างไรนะครับ
คือกว่าจะมาถึงของสาขาบ่อวิน
ต้นทางเนี่ยที่ส่งมาจากชุมพรเนี่ย
ต้องไล่ต่อนะใช่ค่ะต้องไล่ตรวจสอบต่อ
ว่าทางชุมพรทำอะไรกับกล่องสินค้านี้หรือไม่
อันนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนที่ตำรวจก็ต้องดำเนินการ
ถ้ามีคำตอบเดี๋ยวเราแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
เพราะว่าทางบ่อวินที่ชนบุรี
เขาบอกว่ามันขาดมาอยู่แล้ว
หรือว่าระหว่างขนส่งมันหลุดมันล่วงอะไรหรือเปล่า